ใครที่คิดถึงนะคะสาวหญิงทิติการมามาทางนี้ค่ะ
บันเทิงไทยรัฐมีคำตอบว่าเธอหายไปไหนนะจ๊ะ
ไม่ต้องห่วงเราเนี่ยโทรศัพท์ไปค่ะ

เธอก็บอกว่าโอ๊ยเธอก็โดนวิกฤตโควิดเล่นงานเหมือนกัน
กับเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงอื่นนะคะ
ซึ่งตั้งแต่โควิดระลอกแรกนะจนถึงตอนนี้
ไม่มีงานแสดงดนตรีที่ไหนเลย
ทำให้รายได้หลักนะที่ได้จากงานตรงนี้ไม่มีเข้ามาเลย
แต่เธอก็ไม่ท้อนะทำทุกอย่างเช่นเดียวกัน
ไม่ว่าจะเป็นการทำน้ำปลาร้าสับขาย
การขายผลิตภัณฑ์เสริมความงามต่างค่ะทางโลกออนไลน์
ซึ่งก็พอทำให้มีรายได้บ้างนะ
แต่ต้องมาเครียดค่ะเหมือนเจอมรสุมอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณแม่เนี่ยล้มป่วยเป็นอมภาษณ์ครึ่งซีกค่ะ
ทำให้มีเรื่องค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นด้วย
เจ้าตัวบอกว่าโอ้โหบางวันนะ
ใช้ยาแก้เครียดเป็นตัวช่วยในการนอนหลับเลยล่ะค่ะ

นอกจากวิกฤตที่เราได้เจอ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรคร้ายโควิดนะคะ
ที่เราต้องหยุดพักในการร้องเพลง
คุณแม่ค่ะก็มาเป็นสโตรกนะคะ

แล้วพ่อก็สุขภาพไม่ค่อยดี
เพราะว่าอายุมากแล้วก็ต้องดูแลค่ะ

บางวันจะต้องกินยาคลายเครียด

ถ้าเราถ้าเราจมอยู่กับตรงนั้นนะคะ
คนที่แย่ก็คือคนที่เราดูแลอยู่ก็คือครอบครัวเรา
หญิงก็เลยฮึดขึ้นมาค่ะ

ดีจังเลยไม่ปล่อยให้อารมณ์ตัวเองมันดิ่งลงไปลึกนะคะ

แต่งหน้าทำผมแต่งตัวสวยแบบนี้นะ
ในขณะที่บอกว่าเครียดไม่มีงานทำ
แต่ว่านี่เขาจะมีการไลฟ์ขายของก็คือ
ผลิตภัณฑ์ความงามแบรนด์ของพี่เขานั่นแหละ
แฟนนะก็สามารถไปอุดหนุนได้นะ
หรือว่าไปฟังพี่หญิงร้องเพลงได้นะคะ

บางทีเราเครียดไม่จำเป็นต้องแบบว่านั่งตัวโซมนะ
ลุกขึ้นมาค่ะแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะ
ให้มันดูสวยงามจะได้มีความสุขทางใจ
ทั้งตัวเราเองแล้วก็คนดูด้วย ใช่ค่ะพี่แจ๊ค